ช่วงนี้ดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะเขาบอกว่าพายุฤดูร้อนกำลังจะเข้าพัดถล่ม
พื้นที่ภาคเหนือข้อเสียของเขาลมแรงป้ายอาจจะพังต้นไม้อาจจะหักโค่น
แต่ข้อดีของเขาก็มีเพราะว่าตอนนี้ประสบปัญหาหมอกควันอยู่ในภาคเหนือ
อาจจะมาช่วยช่วยบรรเทาเรื่องนี้ก็ได้นะคะติดตามพร้อมกันในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
ร้อนหนาวสนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับหลังจากที่ชาวเหนือครับต้องเจอกับปัญหาต่างๆนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องของหมอกควันปัญหาเรื่องของความร้อน
ที่ร้อนติดต่อกันมาอย่างยาวนานฝนที่ตกก็ตกแบบมาไวไปไว
หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับจากการคาดการณ์พบว่า
จะมีกลุ่มฝนเข้ามากระจายตัวในพื้นที่ภาคเหนือ
และกลุ่มฝนเหล่านี้เองครับจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียว
ที่จะทำให้ทั้งอุณหภูมิทั้งสถานการณ์หมอกควันนั้นดีขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้จะสังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้น
เขียวเนี่ยนะครับจะไปก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานซะส่วนใหญ่นะครับ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้วก็มีภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ
ส่วนภาคเหนือค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวก็เป็นปัจจัยสำคัญ
ที่ทำให้ทั้งเรื่องของอุณหภูมิความร้อนเรื่องของหมอกนั้น
คงปกกลุ่มในพื้นที่ดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
ทีนี้อย่างที่มีการคาดการณ์ไว้นะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
คุณผู้ชมจะสังเกตว่าสีฟ้าเนี่ยนะครับคือลักษณะการก่อตัวของกลุ่มฝนนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะครับก็จะมีแนวโน้มว่าจะค่อยเข้ามามีบทบาทในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือมากยิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับการที่มีกลุ่มฝนเข้ามาแบบนี้เนี่ยนะครับ
ก็จะช่วยให้สถานการณ์หมอกควันในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับ
ค่อยดีขึ้นตามลำดับนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังหน่อยก็คือเรื่องของความรุนแรงของสภาพอากาศนะครับ
ที่จะเกิดขึ้นกับภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า

ส่วนอุณหภูมิหลังจากที่มีฝนตกลงมาอีสานเริ่มลดลงก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็เป็นในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ
แล้วก็ไปต่อในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ก็จะพบว่าอุณหภูมินั้นค่อยเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
จะพบว่าอากาศนั้นเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว

ก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดเรื่องของลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ

ฝนที่ก่อนหน้านี้ไปตกปีกฝั่งที่ติดกับลาวซะส่วนใหญ่
ก็จะค่อยเคลื่อนตัวมาฝั่งที่ติดกับพม่านะครับ
แล้วก็ไปกระจายตัวในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตามลำดับนะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคใต้นั้นต้องระวังอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าฝนยังคงตกแล้วก็ตกชุกในหลายพื้นที่ด้วย

เป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์นั้นมีผลต่อการระเหยของไอน้ำ
แล้วก็มีผลต่อฝนในประเทศไทยของเราด้วยนะครับ
ซึ่งแน่นอนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่อากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลง
ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ